มาในช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปดูสรุปเหรียญรางวัลของการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ นครสวรรค์เกมครับ
ซึ่งอันดับหนึ่งนำแบบนอนมาเลยครับสำหรับสุพรรณบุรีตอนนี้ก็ยังคงเป็นอันดับที่หนึ่งอยู่นะครับ
โดยสุพรรณบุรีครับเมื่อวานนี้เก็บมาได้อีกถึงสิบแปดเหรียญทองครับ
ตอนนี้มีอยู่ เก้าสิบ เหรียญทอง หกสิบแปด เหรียญเงิน แล้วก็ หกสิบแปด เหรียญทองแดงนะครับ
ก็น่าจะเป็นการป้องกันแชมป์แล้วก็เป็นเจ้าเหรียญทอง
อีกหนึ่งสมัยครับก็นับว่าเป็นสามสมัยติดแล้วสำหรับสุพรรณบุรีในการแข่งขันกีฬาแห่งชาตินะครับ
ส่วนกรุงเทพมหานครครับเก็บเพิ่มมาอีกห้าเหรียญ
ทองเมื่อวานนี้ก็มี หกสิบเจ็ด เหรียญทอง เจ็ดสิบสอง เหรียญเงินและ แปดสิบ เหรียญทองแดง
ส่วนอันดับสามเป็นชนบุรีนะครับ
ขณะที่เจ้าภาพนครสวรรค์ครับขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สี่ในขณะนี้นะครับ
มี ยี่สิบห้า เหรียญทอง สิบแปด เหรียญเงิน และ สิบเจ็ด เหรียญทองแดงครับ
ส่วนโปรแกรมในวันนี้นะคะชิงกัน เก้าสิบสอง เหรียญทองจาก ยี่สิบสอง ชนิดกีฬานะคะ

กอล์ฟสี่เหรียญทองก็แข่งขันไปตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วนะคะ
กีฬาทางอากาศค่ะวันนี้ชิงกันมากถึง สิบเอ็ด เหรียญทองนะคะ
เซปักตะกร้อค่ะ ทีมเจ้าภาพนะคะ มีลุ้นจากตะกร้อชายหาดนะคะ เป็นการชิงชนะเลิศในทีมเดี่ยวหญิง
ก็ไปชมกันได้ที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
เทควันโดสนุกสนานเช่นกันบึงบรเพชรห้าเหรียญทองวันนี้เช่นเดียวกับแบดมินตันนะคะห้าเหรียญทอง
ส่วนฟุตบอลสองเหรียญทองวันนี้เป็นโปรแกรมสำคัญเลยทีเดียวนะคะ
ช่วงเย็นก็ สิบหกนาฬิกาเริ่มกันที่ทีมหญิงก่อน สิบแปดนาฬิกาทีมชายค่ะ
ส่วนเอ็กซ์ตรีมวันนี้ไปชมกันได้เพราะว่าเป็นการแข่งขันในช่วงบ่ายๆนะคะ
แดดร่มลมตกค่ะก็ไปออกกำลังกายที่อุทยานสวรรค์แล้วก็ชมกันได้ด้วย
ตั้งแต่ช่วงบ่ายสามเป็นต้นไปจนถึง สิบเก้า นาฬิกาเลยค่ะ
ก็ไฮไลท์ในวันนี้แน่นอนแหละครับก็อยู่ที่การแข่งขันฟุตบอลในรอบชิงชนะเลิศนะครับ ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งชาวปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์
อย่าลืมมา เชียร์และให้กำลังใจทีมของตัวเองกันนะครับ ค่ะ
จะเข้าชิงในวันนี้นะครับในเวลา สิบแปดนาฬิกาก็มาตามลุ้นตามเชียร์กันได้นะครับ
ก็เป็นประเภททีมชายนะคะนครสวรรค์ค่ะ

ส่วนวันนี้ค่ะยังคงต้องขอขอบคุณนะคะ
การกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกทนะคะที่อำนวยความสะดวกค่ะ
สนับสนุนการรายงานความเคลื่อนไหวความเคลื่อนไหวของกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ นครสวรรค์เกมนะคะ